หลายจุดจัดงานโดยเฉพาะที่บริเวณวัดพระศรีสันเพชรนะคะ
วันนี้ก็มีการทำบุญตักบาทกันตั้งแต่ช่วงเช้า

ก็จะมีความงดงามตามวิถีชาวกรุงเก่า
อเจ้าคงไปกันเยอะเลย

ปีนี้จัดงานเล่นน้ำสงกรานกับช้างด้วย
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมือง

จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระศรีสันเพชร

ชาวกรุงเก่านะคะพร้อมใจการสวมใส่ชุดไทยค่ะ
เพื่อที่จะเข้าร่วมพิธี
ครบรอบสถาปนา หกร้อยหกสิบแปด ปีกรุงศรีอยุธยาค่ะ
แล้วก็เป็นการระลึกถึงกรุงศรีอายุทยา

นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์นะคะ

หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยด้วยค่ะ
บรรยากาศการทำบุญตักบาทที่
ศรีอยุธยานะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักค่ะ

ก็ได้มีประชาชนค่ะต่างสวมใส่ชุดไทย
สมัยต่างอย่างงดงามนะคะเดินทางนำข้าวสารอาหารแห้งค่ะมาร่วมพิธีทำบุญ
ครบรอบ หกร้อยหกสิบแปด ปีแห่งการสถาปนากรุงศรีอยุธยา
และย้อนรำลึกอดีตนะคะ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีแห่งการเป็นเมืองหลวงของไทยค่ะ
โดยมีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์จำนวน เก้าสิบเก้า รูปนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะเนื่องในเทศกาลสงกรานนะคะ
หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทยนอกจากนี้ค่ะภายในงานนะคะ
ยังได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองพระนครศรีอยุธยา
มาเป็นประธานในการทำบุญเมืองครั้งนี้พร้อมกันนี้ค่ะ
สำหรับวัดพระศรีสันเพชรแห่งนี้นะคะถือเป็นวัดที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ
เนื่องจากเคยเป็นสถานที่ประทับของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะคะ
ซึ่งต่อมาค่ะสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถก็ได้ทรงโปรดยกให้เป็นเขตพุทธาวาส
เพื่อที่จะประกอบพิธีสำคัญต่างของบ้านเมือง
แล้วก็มีสัญลักษณ์นั้นก็คือพระปางสามยอดที่งดงามค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการเล่นน้ำสงการนะคะในวันนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยาก็ได้ออกกฎนะคะ
ห้ามรถยนต์ที่บรรทุกภาชนะหรือบรรจุน้ำนะคะหรือว่าบรรทุกอุปกรณ์การเล่นน้ำค่ะ
โดยสารนั้นเพื่อเล่นน้ำสงการนะคะเข้ามาในระหว่างเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
เนื่องจากว่าในวันนี้นะคะจะมีประชาชนจำนวนมาก
เดินทางเข้ามานามัศกาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยี่ยมชมโบราณสถานนะคะ
รวมถึงร่วมสาดน้ำในช่วงเทศกาลสงการเป็นจำนวนมาก
ซึ่งหากให้รถบรรทุกนำน้ำเข้ามานะคะก็อาจจะทำให้เกิดการจราจรติดขัดค่ะ
โดยเฉพาะการขนย้ายนะคะผู้เจ็บป่วยที่จะเดินทางไปโรงพยาบาลนั้น
อาจจะทำให้ยากลำบากมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนประชาชนนะคะที่อยู่ในเกาะเมืองค่ะ
หรือว่าจะเดินทางมาจากที่ต่างนะคะก็สามารถมาเล่นน้ำได้ตามปกติค่ะ
ซึ่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็ได้จัดสถานที่ให้เล่นน้ำไว้
ที่บริเวณวัดพระศรีสันเพชรแห่งนี้นะคะ
ยาวตลอดไปจนถึงบริเวณวงเวียนหน้าศาลหลักเมืองค่ะ
ก็ได้มีการจัดการเล่นน้ำนะคะประเพณีสงกรานต์ค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็สามารถแต่งกายชุดไทยนะคะ
มาร่วมเล่นน้ำสงการกับช้างนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะของที่นี่ได้ค่ะ พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณวัดพระศรีสรรเพชญจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอบคุณอเจ้าพลอยสจีด้วยนะครับเป็นความงดงามจริงนะ
เรารายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นนะฮะสองภาคแล้วนะครับ ภาคเหนือกับภาคกลางก็ความงดงามประเพณีที่มีความแตกต่างกันนะฮะ ใช่ค่ะ